ได้เวลาสีสันข่าวเช้ากับพี่ทิศเป้แล้วนะครับพี่ทิศเป้ครับ
ครับผมกลับมาแล้วนะคะ ครับ

แล้วก็ให้กำลังใจทีมช่วยเหลือหมูป่าคาเดมี่อีกห้าชีวิตนะครับ

ออกกำลังกายยามเช้าฮิมนาสติกแบบนี้
ออกกำลังกายยามเช้าฮิมนาสติกแบบนี้

ก็ได้ถ้าลูกมีความสุขพ่อก็จัดให้

นี่แหละครับคือความน่ารักของพ่อกับลูก
วันที่แม่ไม่อยู่บ้านครับ
เห็นภาพลีลาอ่อนช้อยของบรรดาหนุ่มสาวกลุ่มนี้
ฟ้อนรำเข้าจังหวะกับเพลงจังเลย
ทั้งมือทั้งไม้ก็กรีดกาย
เยื้องย่างช่างสวยงามจังเลย

ทิศเป้ว่าหางเครื่องก็หางเครื่องนะครับ
งานนี้อายแน่นอน
ถ้าเป็นแบบนี้นะทิศเป้ขอบอกคำเดียวว่า
อย่างนี้ก็แปลกดีนะครับ